ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังจำน้องเมย์ได้ไหมครับ
น้องเมย์นักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตัญญาการ นะฮะ ค่ะ
ที่เสียชีวิตในพื้นที่โรงเรียนเตรียมทหารนะครับตอนนี้ก็ยังรอการสรุปคดีอยู่
ว่ามันเกิดจากอะไรมีปริศนามีเงื่อนงำอะไรยังไงหรือไม่เนี่ยนะฮะ
เสียชีวิตเมื่อสิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะนี่นะฮะน้องเมย์
ตอนนั้นเป็นข่าวดังมาก นะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ ใช่ค่ะ
พี่สาวของน้องเมย์ นักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตัญญาการเนี่ย
แล้วก็พิมพ์ข้อความเนี่ยบอกว่าเมย พีตัญญาการเนี่ยเมยพักขพงศ์ตัญญาการ
แล้วก็มีข้อความต่อมานะครับบอกว่าลูกผู้ชายอย่างเรา ห้ามหนีทหารนะ
อยู่ไหน รีบเหาะมาครับ เดี๋ยวโดนคดีอาญานะครับ
เขาเอาไปขังคุกจะหาว่าไม่เตือน
คนเห็นก็อุ๊ยอะไร เอ๊ะทำไมห้ามหนีทหารอะไรยังไง
เอาก็น้องเมย์เขาเสียชีวิตตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาคมปีหกศูนย์นี่
มันมีภาพภาพนี้เป็นภาพที่พี่สาวของน้องเมย์ได้โพสต์พร้อมกันด้วย

ลงวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพัน
แจ้งให้ไปแสดงตนเพื่อขอรับหมายเรียกเข้ารับราชการทหารประจำปี สองพัน
พูดง่ายคือเรียกให้ไปเกณฑ์ทหาร
แล้วก็ระบุโทษนะฮะทั้งจำและปรับ
หากไม่ไปแสดงตนในเวลาที่กำหนด
โอ้โหพอโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปเนี่ย
คนวิพากษ์วิจารณ์กันแบบ เยอะมาก

ว่าเอ๊ะอะไรยังไงเขาเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วมาออกหนังสือเรียกให้มาเกณฑ์ทหารอะไรยังไง
แล้วบอกด้วยถ้าไม่ไปเนี่ยติดคุกอะไรอย่างนี้

ถ้ามีหนังสือเรียกไปว่าคุณต้องไปเข้ารับการตรวจคัดเลือกเกณฑ์ทหารประจำปีนะ
ไม่งั้นมีโทษจำโทษปรับแบบไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไป
แต่นี่คือคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วเสียชีวิตในขณะที่เป็นนักเรียนเตรียมทหารในโรงเรียนเตรียมทหารด้วย
วันนี้ครอบครัวน้องเมย์นะครับได้ออกมาพูดคุยถึงเรื่องนี้นะครับ
โดยระบุว่าเมื่อช่วงเช้าวันนี้หลังจากที่มีข่าวเรื่องนี้ออกมาเนี่ย
ทางศัษฎีอำเภอเมืองชนบุรีแล้วก็ศัษฎีจังหวัดได้เดินทางมาหาที่บ้านแล้ว
กล่าวขอโทษคุณพ่อคุณแม่ เกี่ยวกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในการมีหมายเรียกมานะครับ
ทางครอบครัวเนี่ยบอกว่าคือยังไงมันก็ช้ำใจแหละเสียใจอยู่แล้ว
ปีที่ผ่านมาตั้งแต่น้องชายเสียชีวิตตั้งแต่ลูกชายเสียชีวิตคดียังไม่จบเลยเนี่ย
ครอบครัวอยู่ในความทรงจำที่แย่มากพอเจอหมายเรียกเรื่องนี้เข้ามายิ่งช้ำใจใหญ่
เหมือนเป็นการตอกย้ำความเจ็บปวด ก็มีคำถามว่าทำไมหน่วยงานราชการเขาไม่ประสานงานกันหรือ
ผู้เสียชีวิตไปแล้วมีหมายเรียกให้ไปเกณฑหารได้ยังไง
ก็มาขอโทษในนามส่วนตัวแบบว่าเขาไม่ได้ตั้งใจคือไม่ได้ตรวจสอบให้ดีก็รับรับว่าเป็นความผิดของของเขาเองอะค่ะ
มันก็เหมือนตลกร้ายนะคะพี่แบบ มันก็เหมือนเหมือนตอกย้ำเหมือนกันว่าเออคุณคุณอยากได้อะไรจากเรา แต่คิดว่าศัสดีแกคงไม่ได้มีแบบเจตนามาทำร้ายจิตใจครอบครัวเราค่ะพี่
ก็ที่รับหนังสือที่ดูในหนังสือนะมันก็เป็นเรื่องที่ตลกดี นะเพราะทางหน่วยงานราชการไม่ได้ประสานงานกันเลยหรือยังไงมันก็ สะอึกเหมือนกันเจ็บในใจนิดนึง
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้นะคะพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ออกมาขอโทษแทนกองทัพและขออภัยครอบครัวน้องเมยที่ทำให้
กระทบกระเทือนจิตใจแล้วก็ชี้แจงแบบนี้ค่ะ
บอกว่าระบบทะเบียนทหารยังไม่เชื่อมโยงกับทะเบียนราชของกระทรวงมหาดไทยค่ะ
สาเหตุเป็นแบบนี้ค่ะก็เลยทำให้เกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีของน้องเมย์เนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวของน้องเมย์บอกว่าล่าสุดไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สอนอพญาไทกับบุคคลหนึ่ง
รับราชการทหาร มีส่วนทำให้คดีไม่คืบหน้ามีผลต่อรูปคดีแต่ยังไม่ขอเปิดเผยชื่อนะคะ
และต่อจากนี้จะนำเรื่องไปยื่นต่อกรรมธิการสภาผู้แทนรัศดรด้วย
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ส่วนการช่วยเหลือนะคะในงานศพก็มีการมอบเงินช่วยเหลือมาหนึ่งแสนบาท
ก็ไม่ได้แจ้งว่าเป็นเงินเยียวยาหรือเงินชาปนกิจ
ทางครอบครัวบอกว่าก็ยังไม่เข้าใจในส่วนของเงินตรงนี้นะคะ
ก็ยังไม่ได้นำออกมาใช้ตอนนี้ก็ทำขนมไทยทำอาหารขาย
เพื่อนำเงินมาเป็นใช้จ่ายในการสู้คดีกันต่อ
เรื่องคดีก็ยังต้องต่อสู้กันต่อนะฮะใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องความผิดพลาดทางเอกสารที่เกิดขึ้นเนี่ยทางกองทัพเขาก็ไปขอโทษละครับ